มีศึกเกิดขึ้นระหว่างคนขับรถตู้รับส่งนักท่องเที่ยวกับรายเดอร์
พี่เป้าเนี่ยแกขับรถตู้ส่วนบอยเนี่ยขับรายเดอร์แย่งลูกค้ากัน
แล้วพี่เป้าบอกว่าไอ้บอยอะต่อยผมก่อนเอาปืนยิงเลย
นี่ครับคุณผู้ชมตรงจุดนี้เลยครับลานจอดรถในสนามบินเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานี
ตำรวจสพบผุดไปตรวจสอบนะไปถึงเจอกองเลือดยังมีอยู่
อยู่บริเวณป้อมเก็บเงินค่าจอดรถในสนามบินครับ
แล้วก็มีปลอกกระสุนปืนไม่ทราบขนาดสามปลอกตกอยู่บนลานจอดด้วย

คนเจ็บคนแรกคือรายเดอร์ชื่อบอยชื่อจริงคือพัฒนพงศ์อายุสามสิบปีเจ้าหน้าที่
นำตัวเขาส่งโรงพยาบาลกรุงเทพสมุยไปแล้ว
ส่วนเป้าหรือว่าพี่ปฐมอายุห้าสิบปีเป็นคนขับรถตู้แล้วก็เป็นคนยิงปืนเนี่ยนะ

ฝั่งหนึ่งเป็นรถตู้ฝั่งหนึ่งเป็นรายเดอร์มันก็รถคนละแบบมันแย่งกันยังไง
อ่าเดี๋ยวลองฟังดูพี่เบิร์ตนะ เป้าเนี่ยพี่เป้าหรือว่านายปฐมเนี่ยนะ หลังก่อ
ปุ๊บขับรถตู้สีขาวหลบหนีไปเลยครับ ฟังคนเห็นเหตุการณ์เขาบอกว่าเป้าคนขับรถตู้เนี่ย เขามาขอร้องในบอยซึ่ง ขับแกร็บว่าอย่ามาเดินเรียกหนู ค่ะ

หากจะเรียกหรือรับนักท่องเที่ยวเนี่ยขอให้ไปรับที่ด้านนอก
แต่พอบอกไปแบบนี้ฝั่งรายเดอร์ก็คือบอย

แล้วก็ซัดเข้าหน้าให้จู่ไปชกนายเป้าก่อนนะ
ทำให้ในเป้าเนี่ยโมโหวิ่งกลับไปที่รถตู้โอ้โหพี่พกปืนมาขับรถตู้เนี่ยนะ
พยานคนนี้ที่เห็นเหตุการณ์ยังบอกอีกว่าปกติแล้วเนี่ย
พี่เป้าแกเป็นคนใจดีนะ

เป็นจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ต่อสังคมมานานด้วย

ผู้กำกับการสภ.บ่อผุดครับพันตำรวจเอกยุทธนาบอกว่า
ชนวนเหตุมันมาจากเรื่องขัดแย้งส่วนตัว
และเป็นปัญหาที่หมางกันมานานแล้ว
ตำรวจเคยเป็นตัวกลางเชิญกลุ่มรถตู้สาธารณะ

ที่มีปัญหากระทบกระทั่งการมาทำประวัติไว้ทุกกลุ่ม
แล้วก็เป็นฝ่ายไกล่เกลี่ยมาให้ตลอดนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวจะตามตัวเป้าคนก่อเหตุเนี่ย
มาดำเนินคดีต่อไปครับ
คือเดาว่าคนขับรถตู้เนี่ยพี่เบิร์ต
เขาแค่อยากจะเตือน

รถตู้เขาจอดกันมอไซค์เองไปรับตรงนู้น

แต่ว่าพอบอกไปรายเดอร์เขาไม่ไปไง
เขาไม่ฟังไงก็เลยนำมาซึ่งการกระทบกระทั่งแบบนี้
พี่เอ้ยวิบเดียวชีวิตเปลี่ยน